เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูคดีที่จังหวัดปฐุมธานีค่ะ
มีลูกชายยอดกระตันอยู่แต่เป็นลูกชายที่แบบหัวร้อนแค้นจัด
มีพฤติกรรมที่แบบหลังจากที่เขารู้ว่าคุณพ่อของเขาโดนเพื่อนรอปภด้วยกันนะคะ
ทั้งต่อยทั้งด่าแล้วก็มีการตำหนิเรื่องการทำงานสุดท้าย
ลูกชายอดรนทนไม่ไหวบุกไปที่ทำงานพ่อก่อนจะมีการชักปืนออกมาหวังจะยิงขู่
แต่ท้ายที่สุดกระสุนพุ่งไปเจาะร่างคู่กรณีจนเจ็บปางตาย
ต้นสายปลายเหตุเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นไปเจาะประเด็นจากรายงานชิ้นนี้ในเจาะลึกประเด็นร้อนค่ะ ภาพกล้องวงจรปิดจับภาพวินาทีที่นายศักดิ์ชัยแย้มกลีบอายุ สามสิบแปด ปี เจ้าหน้าที่รปภกำลังเดินอยู่บนถนนภายใน
มู่บ้านแห่งหนึ่งตำบลหลักหกอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี มุ่งหน้าเข้าไปหานายธงชัยช้างเผือกหรือแบงค์อายุ ยี่สิบหก ปี
ทำให้ในแบงค์ชักปืนลูกซองไทยประดิษฐ์ออกมาแล้วลั่นไกหนึ่งครั้ง
คมกระสุนพุ่งตรงเข้าไปที่ร่างของนายสัจชัยจนล้มลงไปนอนจมกองเลือด
หลังเกิดเหตุนายแบงค์วิ่งหลบหนีส่วนผู้บาดเจ็บอาการสาหัสถูกกู้ภัยเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนนายเจริญรปภที่อยู่ในเหตุการณ์
เผยปมเหตุครั้งนี้เริ่มมาจากช่วงเช้าผู้บาดเจ็บมีปัญหากับตัวเองหลังไม่พอใจเรื่องการทำงานจึงเดินเข้าไปชกต่อยและพยายามชักมีดออกมาแทง
แต่นายสมชายช้างเผือกเพื่อนรอปภอีกคนเห็นเหตุการณ์พอดี

แต่ผู้บาดเจ็บกลับหันไปทำร้ายนายสมชายแทน
และหลังจากนั้นไม่นานนายแบงค์ซึ่งเป็นลูกชาย
ก็เดินเข้ามากระทั่งเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น
ภายหลังเกิดเหตุนายแบงค์นำปืนไปโยนทิ้ง
ในคลองรังสิตประยูนศักดิ์ตำบลหลักหกอำเภอเมืองปฐุมธานี
แล้วขอให้ผู้เป็นแม่ติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจ
กระทั่งตำรวจเข้าไปรับตัวและพามาสอบสวนที่สภ.ปากคลองรังสิต
เบื้องต้นนายแบงค์ยอมรับสารภาพว่า
ตัวเองไม่ได้มีเรื่องบาดหมางกับผู้บาดเจ็บแต่อย่างใด
แต่สาเหตุที่ทำให้อดใจไม่ไหว

จึงเดินทางมาเพื่อต้องการเคลียร์ปัญหา
แต่พอมาถึงผู้บาดเจ็บกลับชักมีดออกมา

จึงชักปืนที่พกติดตัวมาลั่นไกออกไปหนึ่งนัด
รายเดอร์เขาจะไปส่งของแต่นี่ไม่ให้ไป ก็จะเอาไม้ไล่ตีเขา
ผมก็เรียกรายเดอร์ลุงให้มาอยู่ของผม นั่นแหละครับผม คือเขามีนิสัยแบบก้าวร้าว
ไปปุ๊บผมเห็นว่าเขากำลังมีเรื่องกับตาจรรย์
ตาเนี่ยเจริญ คือมันฟัดอยู่กับตาเจริญ หมายถึงพ่อเรา อีกคนนึงนะอ๋อโอเค
ผมก็เลยจอดรถผมบอกว่า
มึงต้องกับกูนี่พอมันหันมาเจอผม
มันปีกึ่งเดินกึ่งวิ่งอะ แล้วชักชักมีดออกมา
อีกนิดเดียวถึงตัวผมนะครับดูกล้องได้

พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ

ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป